ไปที่มุกที่ยะโสธรคุณ
ที่ยะโสธรมีวัยรุ่นคนหนึ่งอายุ สิบเก้า ปีเป็นแม่คนแล้วครับ
มีลูกน้อยอายุสามขวบมีปัญหารุมร้าวมากมาย
แฟนเพิ่งเลิกไปสามปีก่อนมาคบแฟนใหม่สี่เดือนก็เลิกกันไป
ล่าสุดเนี่ยมีการส่งภาพโป๊ตัวเองไปให้กับต่างชาติดูเพื่อแลกเงิน
แต่กลับถูกแบ็คเมย์กลับตัดสินใจเอามีดปาดคอลูกจนตาย
เพื่อหนีปัญหาทุกอย่างแล้วตั้งใจเอามีดอันเดียวกันเนี่ย
ปาดคอตัวเองตายตามแต่มีดมันไม่คมก็เลยไม่เข้า
สุดท้ายตัวเองไม่ตายแต่ลูกตายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่ชื่อว่าหมู่บ้านเหมือดแอร์
อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร ช่วงค่ำของเมื่อวาน ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นบริเวณชั้นล่างเป็นเป็นห้องโถงธรรมดานะครับ
พบผู้ก่อเหตุก็คือเป็นหญิงสาวอายุสิบเก้าปีสภาพร่างกายเสื้อผ้ามีแต่เลือดของลูกนะครับ
บริเวณลำคอนั้นมีแผลช้ำเป็นรอยยาวส่วนเด็กชายวัยสามขวบลูกของผู้ก่อเหตุ
ทราบว่าถูกปาดคอจนหลอดลมขาดและเสียชีวิตด้วยน้ำมือของแม่นี่แหละครับ
ญาติก็นำไปส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตแล้ว
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุก็สารภาพ
เครียดมากคิดจะฆ่าตัวตายพร้อมกับลูกชาย
ก็เลยตัดสินใจเอามีดทำครัวปาดคอลูกชายตายครับ
แล้วก็เอามีดเล่มเดียวกันปาดคอตัวเองเพื่อจะตายตามลูกไป
แต่ว่า คือมีดมันไม่คมพอ เฉือนเข้าคอตัวเองไม่เข้าเป็นแค่รอย
แต่พอหันไปเห็นลูกนอนจมกองเลือดฉุดคิดขึ้นมาได้
รีบอุ้มลูกไปขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ของตัวเองนะครับแต่ก็ไม่ทัน
ทีนี้พ่อของผู้ก่อเหตุบอกว่าลูกสาวเนี่ยแยกทางกับสามีมือเมื่อสามปีก่อน
ตอนที่ตั้งท้องพอดีจากนั้นก็เลยคลอดลูกเสร็จปุ๊บ
ก็พาหลานไปเลี้ยงดูที่บ้านหลังนี้แหละ
ต่อมาลูกสาวไปมีสามีใหม่เป็นคนจังหวัดมุกดาหาร
คบกันได้สักประมาณสี่เดือนก็เลิกกันไปอีก
และสัปดาห์ก่อนเนี่ยลูกสาวไปบอกกับแม่บอกว่า อยากตายมาก
อยากตายอยากตายจนกระทั่งไปก่อเหตุขึ้นมาเมื่อวาน
แม่เองต่อว่าลูกไปเรื่องที่ลูกไปถ่ายคลิปโป๊เปื่อย
แล้วส่งให้กับชาวต่างชาติคนหนึ่งดูเพื่อต้องการจะแลกกับเงิน
ก็คิดว่าน่าจะได้เงินมาแต่กลับถูกต่างชาติคนนั้น
ถ้าไม่จ่ายจะเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่ในโซเชียล
ลูกสาวก็เครียดเงินก็ไม่มีสามีก็เลิกไป
ก็เลยลงมือก่อเหตุฆ่าตัวตาย
โดยที่ฆ่าลูกก่อนแต่ตัวเองไม่ตาย

แล้วก็จะมีการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

เนี่ยครับสุดท้ายคนที่เสียใจที่สุดคือ